คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าทำนิวไฮนะคะถ้าเกิดภาษาหุ้นเนี่ย
ทำนิวไฮสูงสุดเป็นประวัติการเลยสำหรับประเทศไทย
ผู้ติดเชื้อเก้าร้อยหกสิบห้ารายด้วยกัน
โอ้โหเกือบแปดพันแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นตัวเลขที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
แต่สิ่งที่มันน่ากังวลอะไรรู้ไหมคะ
แล้วน่าที่จะแบบโดนตำหนิมากเลย
ผู้หญิงคนหนึ่งพื้นเพเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปตรวจเชื้อว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
เมื่อวันที่สิบเมษายนแล้วปรากฏว่าสิบเอ็ดเมษายน
เธอเดินทางไปกรุงเทพจากกรุงเทพมหานคร
ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะเออ
แล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ต้องมารับตัวเธอไปไปตรวจสอบนะคะ
คือเธอเนี่ยเธอเนี่ยนะเป็นคนนครศรีใช่ไหม

แล้วฉันจะเป็นหรือเปล่าฉันเริ่มมีอาการ
มีอาการเสร็จปุ๊บไปตรวจผลออกมาแล้วว่าเป็นนะ
แต่ตัดสินใจนั่งเครื่องบินกลับไปนครศรี
นั่นหมายความว่าคุณเอาเชื้อขึ้นบนเครื่องบินไปด้วย

ใช่ไหมนะฮะอันตรายมากเลย
เป็นเรื่องที่น่าตำหนิมากเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้แหละ

คือวันที่เก้าเมษายนเธอมีอาการไม่สบาย

ปรากฏว่าวันที่สิบเมษายนตอนเย็น
ผลออกมาคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์นะคะ

เธอรู้ว่าเธอติดโควิดตั้งแต่สิบเมษายนค่ะ
แล้ววันที่สิบเอ็ดเมษายนสิ่งที่เธอทำคือ
ขึ้นเครื่องจากดอนเมือง
ด้วยสายการบินไทยไลออนแอร์นะคะ
เครื่องออกจากดอนเมืองคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
แล้วไปลงที่สนามบินนครศรีธรรมราช
คือสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วเธอก็ให้สสจของนครศรีธรรมราช
มารับตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครศรีธรรมราช
ทีนี้แฟนของเธอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ลักษณะไม่แน่ใจนะว่าแฟนปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
คือแฟนของเธอเนี่ยอายุยี่สิบหกปี
นั่งเครื่องบินกลับไปที่นครศรีธรรมราช
ล่วงหน้าและไทยไลออนแอร์เช่นเดียวกันค่ะ
ไปถึงสนามบินนครศรีธรรมราช เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งการให้นิติกรตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
ทั้งสองคนตั้งใจปกปิดข้อมูลหรือเปล่า

ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นของสองคนเนี่ย
ล่าสุดค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงาน
คดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า
คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงค่ะ
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้อง
ให้คนที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย

คุณโกศลวัฒน์บอกว่าเมื่อรู้ตัวว่าติดโควิด สิบ

ที่กรุงเทพแล้วยังขึ้นเครื่อง

รู้แล้วยังเดินทางโดยเครื่องบิน

โรงพยาบาลแจ้งไปแล้วว่าคุณติด
ทำไมโรงพยาบาลไม่ส่งรถไปรับหรือประสานว่า
เฮ้ยคุณคุณต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาล

นี่ไงต้องตรวจสอบสาวย้อนกลับไปด้วย

นั่นสิคะคุณโกศลวัฒน์โพสต์เฟซบุ๊กต่อบอกว่า
คือคุณรู้ตัวแล้วคุณยังเดินทางกลับด้วยเครื่องบิน
ใจคุณทำด้วยอะไรพาผู้โดยสารทั้งหมดเสี่ยงไปกับคุณ
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการ
แต่พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าจงใจนะคะ
กฎหมายแพ่งให้จ่ายค่าเสียหายแก่ผู้ได้รับความเสียหาย
รัฐก็เสียหายเพราะต้องดูแลรักษาคนที่ติดเชื้อจากคุณ
รัฐมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากคุณได้
ส่วนกฎหมายอาญามีโทษจำคุกแล้วก็ปรับด้วย
ขอให้กระทรวงสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ช่วยกันแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่ปล่อยให้กฎหมายเป็นแค่ตัวหนังสือ
เพราะฉะนั้นคุณโกศลวัฒน์รองอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีปรับปรามการทุจริตภาคเก้า
เขาเรียกร้องมาบอกว่าอยากให้บังคับใช้กฎหมายกับทั้งสองคนนะคะ
ตอนนี้คนบนเครื่องไฟล์นั้นก็เสี่ยงหมดแล้ว

ดิฉันว่าไม่ใช่เฉพาะกับทั้งสองคนนะคะ